เมืองเหนืออิ่มท้องเที่ยวสุดฟิน

สิบสององศาเซลเซียสใช่ดอม
หยุดยาวคนไปเที่ยวกันเยอะเลยนะคะ
ที่ดอยเนี่ยสิบสององศาส่วนที่ทำการของอุทยานเนี่ยสิบเจ็ดองศา
อากาศดีดี

คือตอนนี้อากาศโปร่งโล่งสบายเพราะอะไรรู้ป่ะ
ไม่เจอฝน ไม่มีฝนแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขึ้นไป ฝนน้อยแล้ว
เนี่ยก็จะเห็นพระอาทิตยามเช้าเนี่ยกำลังขึ้นมาจากท้องฟ้า

เห็นไหมฟ้าสีทองเหลืองอร่ามแบบนี้นะคะ
เห็นไหมแล้วนี่ ทะเลหมอก โอ้ทะเลหมอก

คือถ้าเกิดว่าไปดูยอดนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปพักผ่อน
ตั้งแต่ช่วงเย็นของ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้

ไม่ได้ครับไม่ได้ แต่พรุ่งนี้ก็ยังต้องอ่านอยู่พี่ปุ้ย เออ